คุณผู้ชมชาวบ้านที่วารินชำราบอุบลราชธานีตกอกตกใจ

เริ่มตั้งแต่จุดตั้งต้นที่สพศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะ
มีผู้ป่วยทางจิตเวทเนี่ย
คือเขาก็ไปอารวาสคนนึงก็ไปด่าพ่อจะทำร้ายร่างกายพ่อ
เป็นผู้ป่วยจิตเวทญาติก็เลยบอกว่ามัดรวมเลย
เอาเข้าห้องขังแล้วเดี๋ยววันที่สี่เนี่ยก็คือเมื่อวาน
จะเอาทั้งสามคนไปที่โรงพยาบาลไปรักษา
แต่ปรากฏว่าทั้งสามคน
แหกห้องขังของโรงพักศรีธาตุที่อุดรธานี
แล้วสองคนไปขโมยรถกระบะตราโร่ของตำรวจ
ขับหลบหนีไปตำรวจก็ต้องไล่ล่าคุณ
จากอุดรธานีไปที่วารินชำราบอุบลราชธานีระยะทางกว่าสามร้อยกิโลเมตร
ไปดูจังหวะที่ตำรวจรวบตัวได้หน่อยค่ะ
ในสามขโมยรถกระบะตราโร่ของตำรวจโรงพักศรีธาตุขับมาแบบนี้
ตำรวจต้องไล่ล่ากันแบบนี้สุดท้ายรวบได้นะคะสองคนก่อน
ส่วนอีกคนหนึ่งเดินเท้าหลบหนีไปค่ะ
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจเข้าสกัด

คนร้ายที่ขโมยรถกระบะตราโร่ของตำรวจสภศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ขณะที่ขับหลบหนีมาที่วารินชำราบอุบลราชธานี
ตำรวจสามารถรวบทั้งสองคนได้
คนแรกก็คือชื่อว่านายนิคมอายุยี่สิบสี่ปี
คนที่สองคือนายสอนนารินอายุยี่สิบหกปี
ประชาชนยืนงงงวยกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ตำรวจเองก็พยายามที่จะแจ้งให้ประชาชนแถวนั้นรับทราบ
ว่าเกิดอะไรขึ้นประชาชนจะได้ไม่ตกใจแล้วก็แตกตื่น
พันธุ์ตำรวจเอกสานิตชัยสถิตรองผู้บังคับการตำรวจจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ท่านเดินทางไปร่วมสอบปากคำด้วยนะคะ
ทั้งสองคนถามว่าขัดขืนไหมไม่ค่ะ
ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีแต่ทั้งคู่ยังคงเหมือนเดิม
พูดจาวกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจอุบลก็เลยส่งกลับไปที่โรงพักศรีธาตุอุดรราชธานี
ท้องที่ต้นสังกัดให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนพันธุ์ตำรวจโทมนตรีแก้วปัญญารองผู้กำกับสภศรีธาตุ
เล่าให้ฟังถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะท่าน
ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าเช้าวันที่สามพฤษภาคม
นายอนุสร๒๘ปีเป็นผู้ต้องหาคนที่หนึ่ง
มีอาการทางประสาทค่ะอารวาสจะทำร้ายพ่อตัวเอง
ญาติก็เลยโทรมาแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยเข้าไปจับกลุ่ม
ไปเอาตัวมาที่โรงพักคนที่หนึ่งถัดไปเที่ยงวันเดียวกัน
ได้รับแจ้งอีกแล้วว่านายนิคมอายุยี่สิบสี่ปีเป็นผู้ป่วยจิตเวท
รายที่สองเกิดอาการคลุมคลั่งอัลวาด จะเผาบ้านตัวเอง
เพราะขาดยาพอขาดยาเสร็จปุ๊บโรคมันกำเริบ
ตำรวจก็เลยนำกำลังไปควบคุมตัวมาที่โรงพักศรีธาตุ
อันนี้เป็นรายที่สองนะคะต่อมาไม่นานค่ะ
สักประมาณบ่ายสามในวันเดียวกันนายสอนนรินผู้ป่วยจิตเวช
รายที่สามขี่มอเตอร์ไซค์มาเองคราวนี้มาที่โรงพัก
แล้วก็มาแจ้งความคุณตำรวจครับบัตรประชาชนผมหาย
ขณะที่นั่งพูดคุยอยู่นั้นพูดจาวกไปวนมา
เอาล่ะตำรวจรู้แล้วน่าจะป่วยเหมือนกันก็เลยโทรไปหาญาติ
ญาติทั้งสามรายบอกว่าตำรวจมัดรวมเลย
จับกลุ่มตัวไว้ในห้องขังเลยเดี๋ยววันที่สี่พฤษภาคม
จะนำตัวแต่ละคนไปรักษาตัวอาการป่วยจิตเวท
ที่โรงพยาบาลตำรวจก็เลยเอาล่ะ ทำตามที่ญาติร้องขอ
คุมขังทั้งสามคนแต่แยกห้องขังกันนะ
ห้องขังที่หนึ่งห้องขังที่สองและห้องขังที่สาม
กระทั่งเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม ของวันที่สามพฤษภาคม
ได้รับแจ้งจากสิบเวรบอกว่าถูกผู้คุมขังทั้งสามคน
หลบหนีจากห้องขัง
โดยนายสอนนรินซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังที่สอง
พังกลงเหล็กห้องควบคุมออกมา
แล้วมาปล่อยตัวนายอนุสรและนายนิคมออกมาด้วยกันทั้งสามคน

นายสอนนารินก็ไปหยิบกุญแจรถของตำรวจ
วางอยู่ตรงเบาะคนขับ ตรงรถตาโล่ของตำรวจ
ทอพุเท่าออ่างสอง
กรุงเทพมหานครคันนี้ ขับหลบหนีไปพร้อมกับ
นายนิคมอนุสรณ์ละอนุสรณ์ไปไหน อนุสรณ์ เออนั่นสิ
เดินออกจากโรงพักหายตัวไปเลยค่ะหายตัวไปนะคะ
ตำรวจก็เลยมีการแจ้งความสกัดจับตามเส้นทาง
ต่างแต่ก็ไม่พบตัวทีนี้หลังเกิดเหตุ
ตำรวจได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่โรงพักแล้วนะ
ใช่ค่ะหลังจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนี
รวมทั้งมีญาติแจ้งเบาะแสว่าไปพบนายสอนนรินทร์ขับรถตำรวจ
เพราะว่าตำรวจรถตำรวจหายไปทีนี้ก็เป็นเป้านิ่งเนาะ
ยังบ้านลุงในพื้นที่อำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสเกต
และก็ยังไปต่อนะขับมุ่งหน้าไปหาเพื่อนที่อำเภอเมือง
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะตำรวจนำกำลังไล่ติดตาม
และไปสกัดจับได้ที่อำเภอวรินชำราบ
อุบลราชธานีก่อนจะถึงตัวเมืองอุบลนั่นเอง
รวมระยะทางหลบหนีคุณไกลมากกว่าสามร้อยกิโลเมตร
อุดรธานีนี่อีสานเหนืออุบลราชธานีอีสานใต้อะ
หนีไกลมากอะหนีลงมาถึงข้างล่างได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะคะ
หลังควบคุมตัวกลับมาสอบสวนเบื้องต้น
ตั้งข้อหาทั้งสองรายเนี่ยนะคะ
ทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหายก็คือรถที่เขาเอาไปขับ
แล้วก็ลักทรัพย์สินราชการก็คือรถนั่นแหละ
ล่าสุดตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนายอนุสร
ซึ่งเป็นคนที่น่าจะตกลงกับเพื่อนแหละช่วงที่หนี
บอกไม่ไปด้วยนะขอเดินหนีละกันเนี่ยนะคะ
จับได้แล้วนะและสรุปตอนนี้ได้ครบทั้งสามคน
นำตัวมาสอบสวนที่โรงพักต่อไปคุณตำรวจค่ะ

เขารวมตัวกันสามคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเขาวางแผนกันแหกคุก
นี่ขนาดมีอาการป่วยทางจิตประสาทนะ